สองวันที่ผ่านมาเนี่ยฮือฮากับงูยักษ์ ค่ะ
ตัวใหญ่มากเหลือ ตามหากันอยู่คุณผู้ชมฮะตามหากันอยู่
ทีมอสรพิษเขาก็พยายามจะไปเปรียบเทียบยังไม่เจอนะ
ไม่เจอนะแต่พยายามเอารูปมาเปรียบเทียบว่าเฮ้ย

เอออันนี้ภาพตอนที่มีการแชร์กันคุณผู้ชม

หกเมตรคือถ้าเอามาพาดแนวนอนเนี่ยมันข้ามจากซ้ายไปขวาได้เลยนะ

อันนี้แป้งมันร้ายครับโพสต์ภาพงูยักษ์ตัวนี้ครับ
ห้อยลงมาจากต้นไม้แถวศาลาว่าการกทมสองดินแดง
พอปรากฏภาพแบบนี้ปุ๊บ ปฏิบัติการค้นหางูยักษ์ก็เกิดขึ้นครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบเลยไปจับลูกงูเหลือมมาได้แล้วตัวหนึ่งก่อนอันนี้
เราก็รายงานไปแล้วนะล่าสุดทีมอสรพิษครับลงพื้นที่ไปเปรียบเทียบว่า
งูเหลือมยักษ์ในภาพถ่าย ตัวใหญ่จริงเหรอ
นี่ครับคุณผู้ชม ลองมาเปรียบเทียบดูก็เอางูเหลือมขนาดสองเมตรกว่านะ
เอางูจริงมาเทียบเลยเหรอ โอ้โหเอาเอา งูจริงครับ
เมตรกว่าไปจำลองแขวนบนกิ่งไม้
ไอ้จุดที่ถ่ายติดงูด้านซ้ายนี่มา
ทีมอสรพิษเนี่ยคาดว่าภาพที่ถ่ายติดนั้นตัวจะใหญ่กว่า ห้าหก เมตรเลยนะ
น้ำหนักตัว ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลกรัม

ยังไม่มีใครยืนยันครับเพราะว่ายังหาไม่เจอ
และกิ่งไม้จุดนี้ไม่น่าจะรับน้ำหนักของงู ห้าสิบหกสิบ กิโลได้
คาดว่าอาจจะเป็นมุมกล้องหรือเปล่าพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย
เป็นมุมกล้องที่พอถ่ายออกมาแล้วมันทำให้ดูงูเนี่ย
ใหญ่กว่าความเป็นจริงครับ โอ้ นี่ทางขวานี่คือเอางูจริง อืม ก็เป็นไปได้เป็นไปได้ มุมกล้องอะนะ

ก็ถึงบอกไงวันนั้นที่เราอ่านกันแล้วพี่ตกใจ

โอ้โห คือแล้วใจกลางกรุงด้วยอะสารวการ

ค่ะ เออ เออนะฮะ